ขนขนลุกนี่แหละ ขนลุก

เพราะเจอแบบนี้ไม่สู้จริงนี่ค่ะ

สุดท้ายตอนเปิดมาคุณคะปลาเนี่ยมันก็ต้องชื่อปลาร้า
ถูกไหมปลาอ่อนแอปลาร้า ปลาร้าคุณผู้ชม ไม่ไม่เล่นมุกนี้
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ปลานะมันออกมาเป็นอะไรอะ คืออะไรอะเนี่ยเหรอ

ช่างภาพเราบอกไส้เดือน งูค่ะ เออเป็นซากของงู เป็นงูเหรอ
งูร้าเหรอ เหนื่อยเหรอ งูร้า เออเนี่ย

กรุณาช่วยรักษาความสะอาดด้วยคิดถึงผู้บริโภคด้วยนะ
ไม่อยากเจอแบบนี้อีกปลาร้างู คอแข็งเลยพี่น้องว้าย
ฝากแชร์ด้วย หลายคนก็แชร์ไปนะคะตาม คำขอ อืม
แล้วเราเองก็นำเสนอข่าวด้วยนะคะอีกทางหนึ่ง

ทีนี้หลังจากที่เห็นคลิปนี้โพสต์นี้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมนักข่าวก็ลงพื้นที่นะไปตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงไปเจอกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
คุณธีรวุฒิคเรรำอายุยี่สิบเจ็ดปี
อยู่ที่อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับโชว์หลักฐาน
เป็นถุงน้ำปลาร้ากับซากงูบอกว่า
ตัวเขาและน้องชายฝาแฝดมาช่วยพ่อแม่ตากข้าวเปลือกที่ลานวัด
แล้วก็เตรียมมะละกอโอ้โหตอนนั้นนะ

เตรียมมะละกอจะทำส้มตำปูปลาร้า
ปรากฏว่าเตรียมทุกอย่างแล้วพอเที่ยงปุ๊บ
หยิบครกหยิบสากมาจะทำส้มตำใส่มะละกอใส่พริกใส่ถั่วไปแล้ว

ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ย
มันเป็นเนื้อชนิดหนึ่งเส้นยาว
เลยเขียดูเขียดูเสร็จปุ๊บ
แทบช็อกอะลมแทบจับอะค่ะ
เพราะเห็นเป็นงูตัวเล็กมีเกล็ด
มันไม่ใช่ปลาไหลมันไม่ใช่ปลาชนิดอื่น
แต่ตอนนั้นที่เห็นเนี่ยคุณแม่ก็เห็นนะคะ
ถึงขั้นอาเจียนออกมาเลยคุณ
เขาบอกว่าเททั้งครกทิ้งเลยไม่กินมาแล้ว
ไม่ไหวอะเนอะ ไม่กินแล้วส้มตรงส้มตำนะฮะ
ปลาร้าถุงนี้ซื้อมาจากร้านค้าในหมู่บ้าน
รับมาจากตลาดสดอำเภอใกล้เคียงอีกทีหนึ่งค่ะ
เมื่อปีที่แล้วก็เคยเจอไส้เดือนมาแล้วครั้งหนึ่งนะ

แต่ครั้งนี้มาเจองูมันไม่ไหวจะเคลียร์จริง

คที่สุดคือแม้จะเจอสิ่งแปลกปลอม
แต่หนุ่มคนนี้ยังคงอุดหนุนปลาร้าเจ้านี้ต่อไป
เพราะว่ารสชาติมันดีจริง
ที่เด็ดภูทรมากปลาร้าเนี่ยยี่ห้อนี้

ผมก็ยังยืนยันว่าจะกินอยู่ครับผม
ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่า
มันด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ตรวจสอบไม่ไม่แน่นอนหรือว่าเพราะอะไร
แต่ก็ยังจะรับประทานเหมือนเดิมอยู่ครับผม

ผมยี่ห้อนี้ถือว่าอร่อยครับผม

แต่ฝากไปที่ผู้ประกอบการบอกว่าให้ตรวจเรื่องของสุขอนามัย
ความสะอาดให้มากกว่านี้นะคะ
คุณผู้ชมถามว่าจบหรือยังยังไม่จบค่ะ

โผล่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชม

เลื้อยเข้ามาในร้านนวดแผนไทย
ในเขตเทศบาลเมืองกาลสินค่ะ

ไปเจอสุดท้ายต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยกันนะคะ

หนีไปที่หลังบนล็อกเกอร์แบบนี้ค่ะ

คิดดูดิถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนชุดแล้วเห็นงูแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสุดท้ายแล้วใช้อุปกรณ์ค่ะ
ไปจับมันนะคะสุดท้ายก็จับได้แบบนี้
กู้ภัยค่ะก็รีบนำตัวออกมา

ออกไปความยาวสักประมาณสองฟุตนะคะ

คนมาใช้บริการก็โล่งอกกันแบบนี้ค่ะ

ตัวแรกก็ล้าตัวที่สองก็เมื่อยเนอะ